เราจะเจอภาพแบบนี้ทุกวันอย่าเบื่อกันเด็ดขาด

ญาติเนี่ยเอือมละอาจริงๆพาผู้ป่วยเนี่ย
ใส่กระบะท้ายไม่มีแรงแม้
แต่จะชะโงกหน้าขึ้นมาว่าถึงโรงพยาบาลแล้ว

ส่งโรงพยาบาลแต่ปรากฏว่าโรงพยาบาล ไม่รับผู้ป่วย อ้าวได้ด้วยเหรอ มาตรวจที่บางกรวยผล ผล
ออกมาเมื่อวานบอกว่าเป็นโควิดนะครับ ทีนี้คนป่วย
ไม่ไหวแล้วครับหายใจไม่สะดวกพามาโรงพยาบาลบางกรวย โรงพยาบาลบางกรวยบอก เตียงไม่ว่างครับถังออกซิเจนก็ไม่มี ช่วยแชร์หน่อยครับมีใครช่วยได้บ้างครับ

มุมแรกอย่าเพิ่งโกรธทางโรงพยาบาล

เขาก็ต้องรู้ตัวเองว่าลิมิตของเขาขนาดไหน
เอาเหตุการณ์นี้ก่อนเหตุการณ์นี้คือ

ถึงโรงพยาบาลแล้วยังไม่มีแรงจะลุกหัวขึ้นมา
ยกศีรษะขึ้นมาดูว่าถึงโรงพยาบาลแล้ว

แต่ที่เจ็บช้ำน้ำใจของญาติที่พามาคือ

ดังนั้นขอไม่รับเคสนี้ก็แล้วกัน

สร้างความไม่สบายใจให้กับคนในโลกโซเชียลมีเดีย

มุมแรกเนี่ยคืออาจจะเต็มศักยภาพ

แต่จะมีแนวทางไหนให้การช่วยเหลือ
กับกรณีนี้เป็นกรณีต่อไป
ไม่ใช่อยู่ดีก็ปฏิเสธเสียเฉย
เราจะเจอแบบนี้ทุกวี่ทุกวัน
เหมือนตัดจบอะนะ ค่ะ ใช่ฮะ